ว่าหน้าอย่างผมอาจจะต้องแบบฟังเพลงสากล
นู่นนี่นั่นแต่ผมชอบฟังเพลงลูกทุ่ง
แล้วลูกศิษย์แซวว่าอาจารย์อาจารย์ตรงเราอาจารย์ชอบแบบไหน

ผมมันเป็นคนชอบของเก่า

หนังไทยยังดูอินทรีแดงอย่างนี้เหรอ

ปกติไม่ค่อยดูแต่ต้องเป็นหนังที่มัน
ที่หนังไทยแต่ว่าฝีมือมันระดับ ระดับโลก

ลูกศิษย์แซวว่าอาจารย์อาจารย์ตรงเราอาจารย์ชอบแบบไหน

ไหมแบบเห็นเพราะมันเห็น เราไม่เคยได้ใส่เราใส่ผ้าเหลืองมาถึง ที่

เอานึกภาพสภาพจีวรเหลืองจะไปใส่ไนกี้ยังไงอะ

นาฬิกาน่าจะดูอะไรมันก็ไม่ใช่ว่า

นิตยสารความแบบบันเทิงที่ชอบหรืออะไรอย่างนี้ไหม

ผมเป็นคนทำให้ตลาดต้นไม้

ผมถ่ายรูปกับต้นไม้นี่ขายได้เลยนะ
มีคนถามหาต้นที่ตอนนั้นเป็นพระอยู่
ต้นที่พระมหาภัยวันถ่ายชื่อต้นอะไร

หลวงพี่อย่าถ่ายกับต้นไม้ต้นไหนอีกนะ

แต่งจนลูกศิษย์แซวอาจารย์มันไม่มีที่ไว้แล้วนะ

เที่ยวเป็นพระกับเที่ยวเป็นฆราวาสนี่คนละ feel กันเลยนะ

เป็นเหมาะกับพระพระไปได้เช่นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผู้คนต้องไม่พลุกพล่านไม่อโคจร

มันเป็น feel อย่างนี้จริงนะ จะจะ อืมอืม
ผมจะไปรู้สึกอย่างนี้ทุกครั้งเลยตอนเป็นพระเวลาไปเดิน
ตอนนี้อยากมีประสบการณ์ไปต่างประเทศมากกว่า

ตอนเป็นพระก็ทำไอ้นี่ยากมาก
พาสปอร์ตของพระเนี่ยทำยากหลายขั้นตอน

แต่ของพระนี่ต้องตามลำดับเลย

ออกโอ้โหหลายยุ่งยากขั้นตอน
แล้วถ้าไม่ถึงห้าพรรษาก็ไปไม่ได้

เขาอยากให้ลูกหลานเขาไปแต่ลูกหลานเขาเพิ่งบวช
ไปไม่ได้เป็นเณรอะไรเงี้ยไปไม่ได้ก็มีปัญหา
สมัยเราเป็นพระเนี่ยจีวรผืนเดียวบางทีใส่ได้ทั้งอาทิตย์เลย
แล้วไม่มีคนรู้ด้วยว่าเราใส่ซ้ำเพราะมัน สีเดียว อ่า อืม
แต่พอศึกขึ้นมา สมมติวันนี้อะผมไปกลับไป
เดี๋ยวผมกลับไปคอนโดผมอาบน้ำผมก็ใส่ชุดเนี้ย
สมมติผมใส่ชุดนี้นอนตื่นเช้ามาผมใส่ชุดนี้อีก
คนว่าทำไมใส่ชุดซ้ำ อ้าวก็กูเพิ่งใส่ตอนนอนไม่ได้
นอนก็คือชุดนอนตื่นเช้ามาต้องอีกชุดหนึ่งอย่างนี้
โอ้โหนี่เป็นความยุ่งยากมากซึ่ง เป็นพระเถอะฮะง่ายกว่าเยอะ
เดี๋ยวจะมีคนบอกเป็นพระง่ายแล้วมึงสึกมาทำไมวะ
การสึกออกมาเป็นฆราวาสผมเนี่ยมันเป็นการให้ธรรมะอย่างหนึ่งของผมที่
การเป็นพระให้ไม่ได้ก็คือการสอนการลดทิฐิ
เขาจะพูดเลยว่าทิศถิพระมานะเห็นไหมฮะเขาจะพูด
เอ๊ะผมผมงงในในในทางเข้าใจพระต้องไม่มีทิฏฐิอยู่แล้วใช่ไหมทาง ทำไมถึงพูดเออน่าสนใจ เนาะ โอ้ ยิ่ง ถ้าคุณบวชนาน
คุณจะไม่อยากสึกเลยเป็นฆราวาสแล้วมันไม่เหมือนกันนะ
ไม่มีคนกราบไหว้เคารพนับถือเนี่ยอันนี้มันคือทิฏฐิ
โดยตัวของมันเองโดยที่พระหลายรูปไม่รู้เพราะว่า
พระมันอยู่ในฐานะที่มันเป็นอุดมเพศผู้คนคารวะเรากราบไหว้
เราให้ความเคารพนับถือใช่ไหมฮะ แต่คุณออกมาเป็นฆราวาสแล้วเนี่ย อืม
คุณไม่มีจีวรแล้วก็แฟร์อย่างเงี้ยถ้าคุณยังมีทิฏฐิมานะ
ติดภาพความเป็นพระเยอะคุณใช้ชีวิตลำบาก โคตรลำบากเลย
แต่ถ้าคุณแบบชิวๆง่ายๆทุกวันนี้ไปเจอใครผมไหว้ก่อนเลย
เอาจริงไหว้ก่อน ไม่รู้อะไรเป็นพี่มันต้องเรียกพี่หมด
นั่นก็เป็นการฝึกสอนการลดมานะในตัวเราที่เราสั่งสมไว้ตอนเราเป็นพระ